ใช่ค่ะก็เกิดเหตุกันมาตั้งแต่ สิบสี่ เมษายนนะคะที่เกาะคิวชูแผ่นดินไหวขนาด หกจุด
แล้วก็ล่าสุดสดร้อนเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ตามเวลาบ้านเรานี้นะคะก็เกิดซ้ำอีก เจ็ดจุด
ทำให้ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นมีผู้เสียชีวิต สิบหก คนแล้วก็บาดเจ็บกว่าพันคน
ตอนนี้หน่วยงานการต่างประเทศนะคะก็ประสานกันแล้วก็ดูว่ามีผู้บาดเจ็บเป็นคนไทยหรือไม่
ซึ่งตามเวลาที่เกิดในญี่ปุ่นก็คือประมาณตีหนึ่งครึ่งเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหกคนแล้วก็บาดเจ็บเพิ่มอีกหลายร้อยคน
โดยศูนย์สำรวจธรณีวิทยาสหรัฐก็วัดแรงสั่นสะเทือนได้ที่ เจ็ดจุดสาม ความลึก สิบ กิโลเมตรค่ะ
บริเวณที่เกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดคุมาโมโตะบนเกาะคิวชูซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ
แล้วก็เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับบริเวณจุดเดิมที่เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ด้วย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบคนบาดเจ็บนับพันคนนะคะ
หลังแผ่นดินไหวนั้นทางสำนักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น
ได้ประกาศเตือนบริเวณชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะคิวชู
ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรด้วย
ยังไงก็ตามนะคะมีการถูกยกเลิกเตือนภัยซึนามิในเวลาต่อมาแล้ว
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็ทำให้เกิดความกังวลว่า
จะเป็นการซ้ำเติมความเสียหายที่พังทลายเดิมอยู่แล้ว
โดยหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวสองครั้งแรกเมื่อคืนวันพฤหัสบดี
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่วนใหญ่ก็คงปฏิบัติหน้าที่
อยู่ตามซากประหลักหักพังของอาคารบ้านเรือนตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับก็สั่งเพิ่มจำนวนทหาร
กองกำลังป้องกันตนเองเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติ
เพื่อให้ความช่วยเหลือดำเนินการอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ
โดยมีรายงานว่าเหตุแผ่นดินไหวเมื่อคืนที่ผ่านมา
นั้นทำให้มีอาคารบ้านเรือนพังถล่มลงมาเพิ่มเติมอีกหลายหลังทีเดียว
แล้วก็เกิดดินถล่มในหลายพื้นที่ทำให้มีประชาชนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังเพิ่มเติมด้วย
ได้รับคำสั่งให้อบพยพออกไปก่อนอย่างเร่งด่วน
เนื่องจากว่าวิตกกังวลว่า อาฟเตอร์ช็อก ที่เกิดขึ้นอาจทำให้เขื่อนเสียหายได้ครับ
ในส่วนของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์สามแห่งในพื้นที่แผ่นดินไหวล่าสุดก็ยังไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดครับ
ด้านสำนักงานจัดการภัยพิบัติของญี่ปุ่นนะคะก็เปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังที่จะเร่งช่วยเหลือคนชรา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในบ้านพักคนชรา หกสิบหก คน ที่ยังติดอยู่ใต้บ้านพักผู้สูงอายุในเมืองมาชิกิ
ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ได้รับความเสียหายหนักค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของนักเรียนทุนที่ได้รับทุนไปศึกษาที่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นนั้น สิบสอง คน
ตอนนี้ปลอดภัยทั้งหมดนะคะอยู่ในความดูแลของผู้ดูแลนักเรียนแล้ว
คุมาโมโตศูนย์กลางแผ่นดินไหวยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตเก้าคนนะคะ
และไม่มีรายงานการเสียชีวิตของคนไทย
ไม่มีการรายงานเกี่ยวกับผู้บาดเจ็บว่ามีสัญชาติไทยด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะสามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามข้อมูลต่างๆที่กองต่างประเทศจังหวัดคุมาโมโตะได้นะคะ

ก็สอบถามได้ทั้งข้อมูลภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นอาจจะเป็นหลักหน่อยนะคะในการสื่อสารหาข้อมูลในครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลจากเฟซบุ๊กสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพ.
เผยแพร่เอกสารข่าวจากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นบอกว่า
มีนักเรียนทุนของรัฐบาลไทยอาศัยอยู่ในเกาะคิวชูสิบสองราย
ตอนนี้ติดต่อได้ทั้งหมดแล้วและทุกคนปลอดภัยดีนะครับ
ความคืบหน้าก็ติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปกับไทยรัฐทีวีนะครับ